ไปตรวจสอบแล้วนะเป็นน้ำมนต์ที่มีการถมน้ำลายลงไปอะ นะฮะ สำนักปู่ฤาษีเนรธาตุสี่พุทธคุณน่ะ นะครับไปแล้ว ไม่เจอใคร เดี๋ยวไปดูคลิปนั้นก่อนดีกว่า เออครับ
ตรงหน้าใช้ทางหน้าหันไปทางหน้าเห็นหน้าว่าน้ำขี้เทียนเอา
ผมรู้แล้วว่าคุณผู้ชมกำลังถอนหายใจอยู่ เป็นคลิปขณะที่หลวงปู่ฤาษีเนนนะ
ธาตุสี่พุทธคุณทำพิธีอมน้ำตาเทียนแล้วถมน้ำลายนะทำน้ำมนต์ให้ลูกศิษย์นะครับ
ด้วยการเทน้ำตาเทียนลาดตัวเองด้วยเพื่อแสดงให้เห็นว่าขลังไม่สะทกสถานกับความร้อน
โอ้โหถูกวิพากษ์วิจารณ์กัน ล่าสุดครับ นายอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดไปกับสาธารณสุข
แล้วก็สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ดลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่อาสมของฤาษีเนร
ที่บ้านอนามัย ตำบลอาจสามารถอำเภออาจสามารถแต่ไม่เจอเอาไปไหนอะฤาษีเนรนะ
มีสุนัขอยู่แค่สี่หก สี่ถึงหกตัวนะฮะเฝ้าอาสมอยู่เท่านั้น หน้าอาสมมีรูปปั้นพระพุทธรูปแล้วก็องค์เทพต่าง
บนชั้นสองของอาสมล็อกประตูฮะส่องดูข้างในมีรูปปั้นฤษีนุ่งขาวห่มขาว
พระพุทธรูปพระแก้วมรกฏแล้วก็เครื่องรางของขลังต่างแบบนี้ ค่ะ
นางสาวเกรดเป็นน้องสาวและเป็นลูกศิษย์ของฤษีเนี่ยนะนะฮะนี่ฮะมาอธิบายบอกว่า
เป็นเพียงการอาบน้ำมนต์ของฤษีเนรเพียงผู้เดียว ซึ่งพี่ชายเนี่ยนะฮะ
พี่ชายเนี่ยเป็นลูกศิษย์คนสนิทเป็นคนถ่ายคลิป ไม่ได้มีชาวบ้านมาร่วมพิธีนะ
หลังทำพิธีเสร็จก็นำน้ำมนต์ที่อาบไปเททิ้งไม่ได้เอาไปแจกจ่ายให้ลูกศิษย์
อย่างที่หลายคนกังวลฮะ พิธีกรรมของเพิ่นแม่ปีหนึงเพิ่นสิเฮ็ดเที่ยหนึงแม่ค่ะอาบของเพิ่นเองแม่ค่ะ อยู่ชาคู่ของเพิ่น จ้าจ้าจ้า แม่นจ้าบ่มีคนมารวมมีหยังบ่มารวมแต่เพิ่นเฮ็ดของเพิ่นเอง มัน มันเป็นพิธีกับของเพิ่นเอง บ่มีคนมาร่วมแม่นบ่ แล้วอ่างน้ำมนต์นั่นก็ก็บ่ได้เอาไว้ถ้า

พรมพชินวงศ์นะฮะชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกบ้านอนามัยนะฮะ
เล่าบอกว่าหลังจากฤษีเนรมาตั้งอาสมอยู่กลางป่าอ้อยเนี่ย
มีลูกศิษย์ต่างพื้นที่เข้ามาหาบ่อยเพื่อทำพิธีกรรมตามความเชื่อ
ทำเครื่องรางของขลังนะครับแต่ชาวบ้านในพื้นที่ไม่ศรัทธานะฮะ
จังหวัดครับแต่มาสร้างอาสมอยู่ที่นี่ประมาณสัก สามสี่ ปีได้แล้ว
พอไปไม่เจอแล้วฤษีเนรนะ
เจ้าหน้าที่กำชับเลยให้ผู้นำชุมชนเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด
ไม่ให้เกิดการกระทำแบบนี้ขึ้นอีก
ถ้าหากยังพบอีกนะว่ามีการโอ้อวดเกินจริงแบบนี้นะ
เดี๋ยวจะให้ฝ่ายนิติกรของสาธารณสุขนะครับ
แล้วก็สำนักงานพระพุทธศาสนามาดำเนินคดีแล้วนะ
คุณผู้ชมฮะฤษีเนรเขาเคยทำพิธีปลุกเสกลูกอมจักรวาล
จำได้ไหมเคยเป็นข่าวว่าฆ่าเชื้อโควิดได้
มีการขายให้กับผู้ศรัทธาไป
แต่ถูกสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ
ตรวจสอบจนต้องเอาลูกอมจักรวาลหนีมาแล้วครั้งหนึ่ง

แล้วก็เชื่อว่าการลงพื้นที่ครั้ง นี้นะครับนี่นี่
น่าจะมีคนแจ้งฤษีเนรแหละให้ทราบล่วงหน้า

อ่าแล้วถ้ามันขลังจริงฤษีเนรจะหนีทำไม